เคอะเขินเพราะว่าเราฟังแรปไทยมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือพอมาเจอท่อนแรปที่มันแบบ

หอนหูจัดฟังทีเดียวปั๊บร้องได้เลยอะ

มันมันเป็นไปได้นะครับที่จะทำให้มันผสมกันได้

สวัสดีครับ ผมสาครินทร์สุธรรมสมัย
เราจะมาพูดถึงเพลงกับพรรคการเมือง
วันนี้เราวางไว้ก่อนเรื่องความชอบไม่ชอบ

เพลงแต่ละเพลงที่ถูกแต่งถูกประพันธ์ขึ้นมา
เหมาะสมกับพรรคการเมืองพรรคนั้นหรือเปล่า

บริบทของเพลง เนื้อเพลงเอ่ยดนตรีเอ่ยกับพรรคการเมือง

เรื่องของการทำงานในการโปรโมทอย่างไรบ้าง
วันนี้ครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ เดี๋ยวไปฟังกัน
อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดี ฟังเคยฟังเพลงนี้ มันหลอน พาประเทศฝ่าวิกฤตโควิด ประเทศเศรษฐกิจนานาประเทศยังยก คนละครึ่ง Motif มันคือนี่ ใช่ผมวะใช่ไหมวะ บางลอง
มาเล่นเหรอว่างเต้นเหรอ ที่
ฮ่าฮ่าแอปเป่าตังทั้ง สี่จี ห้าจี เช่า
บ้านชาวช่องสะดวกดี เพิ่มช่องทางทำกิน
คนไม่ชอบเยอะนะแต่พี่ว่ามันก็โอเคนะ
มันก็แทกๆไปได้นะไอ้ท่อนแรปเนี่ย
สร้างชาติ เออ นั่นไง
มือสะอาดจ้ะ
ทุกคนเลือกลุงตู่เพราะลุงตู่เป็นคนดี

ดีๆลุงเลือกโย
Aesthetic ไง authentic aesthetic ต้องตรง

ประเทศไทยไปต่อได้เพราะคนทุ่มเทอย่างลุง
พูดถึงพรรครวมไทยสร้างชาติ สิ่งแรกที่อยากอยากจะพูดถึงเลยคือว่า
หนึ่งทำนองร้อยบทเพลงตึ้งตื้อตื้อตื้อตื้อเนี่ยมันคือหนึ่งทำนองร้อยบทเพลง
มันคือการที่เราจะได้ยินจากเพลงเอ่อเพลงลูกทุ่งหมอลำหรืออะไรก็ตามเนี่ย
มันเป็นหนึ่งทำนองร้อยบทเพลงจริง ๆ ยัดอะไรเข้าไป แน่นอนแหละ
คุณได้ความแข็งแรงของเมโลดี้ละมันมาละตื้อตื้อเนี่ย

ผมฟังครั้งแรกพร้อมๆ ทุกคนเลยนะครับ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน

ถือว่าเป็นเพลงทำฮุกได้ดีนะอันนี้
ผมให้ชมตลอดแล้วกันกับทีมว่าแบบถ้าตัดเรื่องของความเชื่อ
แนวคิดทางการเมือง ฮุกเนี่ยเป็นฮุกที่น่ากลัวมาก
คือหลอน หลอนหูจัดๆฟังทีเดียวปั๊บร้องได้เลย
จริงๆเขาไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้นะเพลงนี้ตบเข้ามาที่ลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติก็คือถ้าเขาต้องการพอยนี้ตรงนี้เขาได้นะครับ
แต่ว่าพอตัดเข้ามาท่อนแรปเนี่ยแน่นอนครับเป็นท่อนแรปเป็น rhyme ที่น่าสนใจ
พอมีการยัดนโยบายมีการใช้คำต่างๆนานา
อันนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่เกิดการสื่อสา
เขาตั้งใจให้รู้สึกว่ามีแรปแล้วนะคนรุ่นใหม่

มันก็เลยสะดุดไปนิดสำหรับผมแล้วกันนะ
เป็นไปได้ที่มันจะมีแรปแล้วก็มีสามช่าเข้ามาด้วย
การประสานระหว่างเปลี่ยนจากจังหวะไทยๆเนี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าพอท่อนนั้นปุ๊บมันเลยแปลกหูมาเลย
เหมือนดีเจ mix ไม่ smooth นะครับ
มันก็เลยทำให้แปลกเลยตั้งแต่เข้ามาก็เอ้ยจังหวะแปลกจัง
จริงๆมันมีมันมันเป็นไปได้นะครับที่จะทำให้มันผสมกันได้ครับแต่ว่า
แต่ตรงนี้ยังทำได้ไม่ดี อาจเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
เทศฝ่าวิกฤตโควิด เปิดประเทศเศรษฐกิจนั้น ถามว่าวันนี้ ลุงตู่ มาแบบเหนือเหนื
พี่ว่า target เขาก็งง ก็ฟังไม่ทันอะ ก็แบบเงื้อ
พอลุงตูลุงอ่า mass mass มา
แล้วแรปกันเดือดๆแบบ Another Level เงี้ย
มันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะแต่ถามว่าถ้าเป็นเพลงจริงดีนะ
Hook นี่จำ mass มากๆ mumbling มาก
เขาคงวิเคราะห์มาแล้วว่า target ไม่น่าจะ รับได้รับไม่ทัน

ถ้าผมทำเพลงเพลงนี้นะไม่ไปเผื่อฐานเสียงตรงนั้นนะฮะ
ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อตัวศิลปินท่านนี้สักเท่าไหร่

แต่ว่าความรู้สึกของมุมภาพอะไรเงี้ย

มันจะมีฟุตทำนา ฟุตเปิดที่มันเป็นโดรน
นี่มันเขาไปโหลดฟุตมาจาก iStock หรือเปล่าอะไร เลวป่ะพี่พี่ เราจะทำตามสัญญา

มันทำให้การรัฐประหารในปี ห้า
มันดูชอบธรรมขึ้นมาด้วยอารมณ์ของมวลชน
บางอย่างซะอย่างนั้นเลยกับเพลงเพลงนี้นะครับ
ทำให้การฉีกรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องชอบธรรมขึ้นมาได้

ผมเคยมีเพื่อนช่วงนั้นที่เขายึดใหม่ๆครับ

แล้วก็เหมือนเขาเพื่อนเป็นเพื่อนต่างชาตินะครับ
และคงได้ยินบ่อยๆอะแล้วผมก็เป็นนักดนตรี

มันดังเหรอทำไมแบบเปิดบ่อยจังอะไรเงี้ย

แล้วทหารเขาก็แต่งเพลงนี้มาเขาบอกว่าจะทำ
ตามสัญญาเขาจะมายึดแป๊บเดียว แล้วเขาพอทุกอย่างนิ่งขึ้นเขาจะไปโอ้โอ้ความหมายดีนะเนี่ยเออมึงกลับไปก่อนมึงไม่รู้ไง อยู่สองเดือนน่ะ หูมันน่าจะมีแบบข้อๆเนาะ เฟยว่าให้เจ็ดเท่ากัน เต็มสิบให้ห้า ไอ้นี่คือแปด งั้นผมให้คะแนนเท่า เท่าเพื่อไทยได้แล้วกันนะครับหก
กับรวมไทยสร้างชาติชอบไม่ชอบยังไง

แล้วก็ลองไปฟังเพลงกันดูว่าเพลงเพลงนี้เหมาะสมหรือไม่
ชอบไม่ชอบอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไร